วงการบันเทิง มีเรื่องแซ่บมาให้เหล่าขาเผือกทำการบ้านกันอีกแล้ว
ล่าสุดเพจดังมาดามเมาส์ได้เผยแชทที่มีคนส่งมาให้ดูโดยระบุว่า
คู่รักคู่นี้มาจากจังหวัดปัตตานีซึ่งปัตตานีเป็นพื้นที่สีแดงเนาะ
แถมครอบครัวของผู้มาของของของผู้มาจากจังหวัดสงขลาซึ่งก็เป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกัน
ทั้งสองจังหวัดนี้มีการควบคุมเข้าออกพื้นที่จึงเกิดประเด็นสงสัยว่า
ทำไมไม่ยอมกักตัว แล้วทำไมถึงเที่ยวได้แบบสบายใจ
งานนี้หลายคนก็เลยเดากันไปเลยว่าเป็นคู่ไหนที่ไปกันมา

เออก็ใช่ไงสีแดงกับสีแดงมาเดินทางด้วยกันได้ป่ะ

คือเรื่องของเรื่องกันเนี่ยข่าวไม่มีอะไรคือเอาง่ายคู่รักคู่นี้มาจากจังหวัดปัตตานี

ครอบครัวของผู้เนี่ยมาจากจังหวัดสงขราซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเช่นกัน

จังหวัดนี้มีการควบคุมพื้นที่

อีกจังหวัด ก็ใช่ไงแม่ก็ไปพื้นที่สีแดงก็ไปเที่ยวไม่ได้

ก็คือจากพื้นที่สีแดงสมมุติไปอีกพื้นที่ต้องกักตัวไงไปไม่ได้
ไม่รู้อะไม่รู้อะผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ก็คือไปตามหาว่าคู่ไหน สิบสี่วันไงไม่ใช่ว่าสิบสี่วันก่อนสิบสี่วันไม่ใช่ไปร้านลาไปเที่ยวนะ
ไม่ใช่ถ้าสมมุติสีแดงเราสีแดงสีแดงกับแดงด้วยกันมันไม่ได้กักตัวใช่ไหม
ไม่รู้นะต้องไปดู แต่ถ้าสีแดงไปสีส้มอะสมมติฉันจะไปบึงกาฬไง อีกพื้นที่ เขาไปเขาไปนคร
ฉันต้องโดนเขาไม่ให้เข้าเขาบอกเขาจะต้องกักตัวสิบสี่วัน
แต่ถ้าสมมุติแดงกับแดง เหมือนอย่างอย่างอย่างอย่างนนทบุรีแดง เออมากรุงเทพแดงเนี้ย
ไม่ต้องกักตัว สมุทรปราการกรุงเทพ ไม่ต้องกักตัว มาจากชลบุรีที่แดงมากรุงเทพเนี่ยก็
หรือกรุงเทพไปนครปฐมอย่างนี้อะ
จริงเป็นมาตรการของแต่ละจังหวัดด้วยเพราะว่าแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกัน
ต้องไปดูต้องไปดูบริบทของจังหวัด
เขาอยู่ปัตตานีกับสงขาใช่ไหมเป็นพื้นที่สีแดง
ไปนครศรีแต่ก็ต้องไปดูว่านครเขามาตรการเขามีอะไร

ไม่อันนี้เขาเป็นใครเหรอ เออ
ที่เขียนมาเนี่ยเสิร์ชหาก็เจออะ
แล้วมาจากใต้มาจากปัตตานีมาจาก จังหวัดสงขา
ใครวะเขาก็เลยไปจับโป๊ะว่าทำไมไม่กักตัว คู่นี้หรือเปล่า
ไหนดูสิ เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
เป็นนักร้องเหรอ เป็นนักร้องหรือเปล่า ไม่ใช่ดารา เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะไม่ใช่เป็นดาราเขาบอกเขามาจากปัตตานีคนนึง